ท่านผู้ชมครับมันมีงานกระถิ่นที่ชุลมุนวุ่นวายหน่อยอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่บุรีรำ
วัดหนองไผ่ คือมีเจ้าภาพเนี่ยเขามาจองกระถิ่นที่วัด ค่ะ
กระถิ่นนี่ทอดหนึ่งเดือนหลังออกพรรษานะฮะอันนี้คือทอดกระถิ่นนะฮะ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเจ้าภาพเนี่ยเอากระถิ่นมาเสร็จเรียบร้อย
เสร็จงงเสร็จงานเสร็จปรากฏว่าพอเสร็จงานปกติเงินทำบุญกระถิ่นต่างก็ต้องมอบให้วัด
ใช่ถูกต้อง ค่ะ อันนี้ก็ถูกต้องแล้วใช่ไหม แต่ว่างานเนี่ยเจ้าภาพเขาหอบเงินกลับไปด้วย
ทำไมอะ นั่นน่ะสิแล้วพอเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ย
เอาเงินกลับมาคืนแต่ไอ้เงินที่เอามาคืนเนี่ยทางวัดบอกว่า เอ๊ยอดสุทธิมันเท่าไหร่ทางวัดก็ไม่รู้
นี่นะฮะวันนี้เนี่ยทางเจ้าภาพเนี่ยเขากลับมาที่วัดแห่งนี้อีกครั้ง
วัดหนองไผ่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ เจอลูกศิษย์วัด
อ่าพอเจอลูกศิษย์วัดแล้วเป็นยังไงเนี่ยไปชมกันก่อนเลยนะฮะ
นี่ฮะชุดละมุนวุ่นวายเลย ทางเจ้าภาพกระถิ่นเหมือนกับเขาก็แม่
ติดแบบอารมณ์ค้างติดอกติดใจทั้งลูกศิษย์ว่าเอ๊ะไป
ใครไปบอกสื่อบอกนักข่าวอะไรหรือเปล่าหาว่าเขาเอาเงินกระถิ่นกลับบ้านไป
นี่ฮะเจ้าภาพงานกระถิ่นนะฮะเป็นกระถิ่นของคณะหนึ่งนะ
เขาบอกคณะอากงอะไรนี่แหละมีปากเสียงกับลูกศิษย์วัดหนองไผ่
เรื่องเงินกระถิ่นนะครับโอ้โหนี่วันนี้มาเจอกัน
เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ เจ้าวาดวัดหนองไผ่ที่บุรีรำนะครับ
พระครูประดิษฐ์ปัญญาพรนะครับนี่ฮะท่านเจ้าวาดบอกว่าอย่างนี้
มีเจ้าภาพคนหนึ่งเป็นชาวบุรีรำนี่แหละมาจองกระถิ่นเอาไว้
แล้วนำคณะมาทอดกระถิ่นที่วัดเมื่อสิบสี่พฤศจิกายน
แต่ทีนี้ความผิดปกติก็คือพอเสร็จพิธีเสร็จเรียบร้อย
คือที่วัดเนี่ยและทุกคนที่มาร่วมทำบุญกระถิ่นกันนี่
ยังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่เอาเป็นว่าเสร็จงานเสร็จปุ๊บ
เจ้าภาพหอบเงินกระถิ่นทั้งหมดกลับไปด้วย

หลังจากนั้น ช่วงเย็นวันเดียวกันนะที่ทางวัดก็ยังงงกันอยู่ว่าเอาเจ้าภาพหอบเงินกลับไปหมดเจ้าภาพกลับมาที่วัดเอาเงินมาให้แสนหนึ่งบอกนี่คือเงินกฐิน แต่คำถามก็คือว่า ยอดสุทธิทั้งหมดอะ มันเท่าไหร่

ถือเงินมาถวายธรรมะ เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาท

ฉะนั้นบอกชาวบ้านก็ไม่ได้บอก
ทีนี้เขาก็ติดอกติดใจกันหมดสิฮะ ค่ะ

ตกลงแล้วยอดสุทธิมันเท่าไหร่

คือคุณย้อนกลับมานั่นแหละแต่คุณเอามาให้แสนนึงแต่ยอดสุทธิมันเท่าไหร่
ท่านผู้ชมครับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะฮะ
ผู้ใหญ่ทรงศักดิ์โคกรำบอกว่าเจ้าภาพกระถิ่นงานนี้เนี่ยที่มีปัญหาเนี่ย

ทำบุญผ้าป่าตอนไหนก็ได้กระถิ่นเนี่ยคือหนึ่งเดือนหลังออกพรรษาจะต้อง
ภายในหนึ่งเดือนนะฮะทีนี้ผ้าป่าสามัคคีที่เขาเคยมาทอดผ้าป่าสามัคคี
ที่วัดหนองไผ่บุรีรำผู้ใหญ่ทรงศักดิ์บอกว่าเคยทำมาสองครั้งครั้ง
แรกนำเงินมาให้วัดสองหมื่น แต่มารู้กันตอนหลังว่ายอดผ้าป่าเที่ยว
นั้นเนี่ยมันหนึ่งแสน ครั้งที่สอง นำเงินมาให้วัดสองหมื่นห้า มา
รู้ตอนหลังเหมือนกันว่ายอดเงินผ้าป่าที่ได้เนี่ยมันแสนห้า นี่ฮะ โอ้โห มัน
ต่างกันเยอะเลยอะ ซึ่งทางเจ้าภาพเนี่ยเขาบอกว่าเอ้าเงินที่
เหลือก็เอาไปสร้างพระนอนไง แต่ไม่มีรายแบบบัญชีรายรับรายจ่ายมา
ยืนยันเอาไปสร้างพระ ส่วนนี้คือเงินที่เหลือก็เลยเอามามอบให้
ให้วัดอะไรประมาณอย่างนี้ทีนี้ต้องถามทางเจ้าภาพผ้าป่า
เจ้าภาพกระถิ่นหน่อยนะฮะเดี๋ยวท่านจะโดนซัดทอดกล่าวหา ก็คือ
คณะกฐินพระป่าของนายฉัดพงศ์จอมการนนท์หรือว่าอากงนี่ฮะ
แล้วก็ผ้าป่าอากงบอกว่าอย่างนี้ไม่มีใครหอบเงิน
หนีหรอก ไม่ได้มีแบบที่เขากล่าวหากันหรอกเงินทุกบาท ค่ะ
สตางค์ยังอยู่ที่วัดตั้งแต่วันนั้นนั่นแหละที่ทอดกระถิ่นสิบสี่พฤศจิกายน
หลังจากวันนั้นเนี่ยนะพอเสร็จงานเนี่ยก็นับเงินกองกระถิ่นกัน
เงินสุทธิทั้งหมดอากงบอกคือ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง บาท
เอาใส่ถังไว้สองใบห่อผ้าขาวเอาไว้
ใบหนึ่งมีเงินหนึ่งแสนอีกใบหนึ่งมีเงินหนึ่งแสน
บาทจากนั้นก็ไปบอกกับเจ้าอาวาสวัด
ว่าจะถวายเงินให้วัดหนึ่งแสนบาทส่วนอีกแสนสามถามว่าเอาไปไหน
เดี๋ยวจะเอาไปสร้างพระพุทธรูปอืมอ่าทางวัดก็เลยบอกว่าอ้าว
ทำไมเอาเงินไปแล้วกลับมาให้แค่แสนนึง คือยอดสุทธิคือสองแสนสาม
ตกลงเราได้เท่านี้นะจะแบ่งเท่านั้นเท่านี้ให้วัดเท่านี้ไปสร้างพระเท่านี้
อากงบอกว่าแม่ คุณ เขมสอน เครื่อง ขยายเสียงมันเสีย มัน ใช้การไม่ได้เลยไม่ ได้ประกาศ อยู่ที่เดิม ครับ พอผมไปถึงแล้วผม ถึงจะเอาถวายหลวงพ่อตอนหลวงพ่อรับ แขก ทีนี้ผมก็แยก
ทีนี้ ก็เลยเอาเงินเนี่ยกลับบ้านกันก่อน พอกลับไปบ้านเห็นข่าวตกใจ
ก็เลยรีบเอาเงินเนี่ยกลับมาคืนมามอบให้กับเจ้าวาด
แต่ท่านเนี่ยไม่รับเงินแสนสามก็เลยฝากไว้กับแม่ครัว
เพราะฉะนั้นขอชี้แจงหน่อยเงินแสนนึงเนี่ยให้เจ้าวาดแล้ว
อีกแสนสามที่จะไปสร้างพระเนี่ย ยังอยู่ดีไม่ได้มีปัญหาอะไร ผมก็เอาเงินตัวนี้ นี่นี่นี่นี่นี่นี่แหละครับเขาเข้าใจ
ผิดว่าผมถือเป็นเงินกลับบ้าน เข้าใจหรือยังตาสว่างหรือยังครับ แต่เงินอยู่ที่วัด แต่เขาเห็นลูกศิษย์ผมถือตัวนี้มาเป็นซองเปล่า เพื่อกลับไปสวดที่บ้าน ผมก็เงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปถวายหลวงพ่อว่า
หลวงพ่อครับผมเอาปัจจัยมาถวาย
ส่วนตัวเป็นหลวงพ่อหนึ่งแสนบาท
อีกแสนสามหมื่นบาทผมจะสร้างพระ
หลวงพ่อก็ถามผมว่าสร้างที่ไหน
ท่านเป็นคนพูดจริงแต่พอถึงเวลาตอนมีเรื่อง

ท่านไม่รับรู้เราตั้งตรงนี้ก่อนเรารีบกลับมาส่งเจ้าภาพ
เราส่งเจ้าภาพเที่ยวแรกไม่เป็นไร
พอส่งส่งลูกศิษย์เที่ยวที่สองเนี่ย
พอมาถึงเนี่ยได้รับโทรศัพท์ว่า
อากงเกิดเรื่องแล้ว

ผมตกใจเลยผมก็ขับรถกลับไปหาหลวงพ่อ

และแสนหนึ่งอยู่ที่วัดไม่ได้ออกจากวัด

เรื่องมันออกข่าวแล้วจะให้ผมทำยังไง

มากล่าวหากันได้ยังไงมันแบ่งเป็นสองกองอย่างนี้ วันนั้นไม่ ค่ะ

ประกาศยอดสุทธิเครื่องขยายเสียงมันเสีย

เอาเป็นว่าพอเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นเนี่ย
ทางสำนักพุทธที่บุรีรำ

สำนักพุทธที่จังหวัดบุรีรำนะครับ

ก็เรียกมาคุยกันทั้งหมดมาสอบถาม

หนึ่งแสนบาทเอามานับดูด้วย
เอาเงินจากแม่ครัวที่ว่าทางอากงบอกว่า

แล้วพอเป็นเรื่องจะมาให้วัดแล้วเจ้าวาดไม่รับอะ

ขาดไป สองพันหกร้อย นะฮะ

มาเติมให้ครบ สองแสนสามหมื่น

นี่โดยให้เจ้าหน้าที่สำนักพุทธ
ถวายย้อนหลังกันหน่อยทอดกระถิ่นไว้สิบสี่พฤศจิกายน
ถวายวันนี้สิบแปดพฤศจิกายน
ระหว่างที่บนสารามีพิธีถวายกระถิ่นกันอยู่
ข้างล่างสาราก็เหมือนที่ท่านดูตอนแรก
อันนี้นี่ทางฝั่งเจ้าภาพฝั่งอากง
กับทางฝั่งลูกศิษย์วัด ใส่กันใหญ่เลย
ว่าอะไรเป็นคงเป็นข่าวอะไรยังเนี่ยฮะ
คือทั้งลูกศิษย์ที่มีปากเสียงกับคณะเจ้าภาพเนี่ยบอกว่า
ก็มันโมโหอะเจ้าภาพเอาเงินทอดกระถิ่นกลับออกจากวัดได้ยังไง

แล้วสงสารเจ้าอาวาสมากท่านแก่แล้ว
ท่านต้องมาเจอเรื่องที่ว่าแสนนึงอยู่ตรงนั้นแสนสามตรงนี้ไม่รับ

มันทำให้เสียหายไปหมดเลย เจตนานี้มันก็เหมือนจะมันจะเหมือนจะไม่บริสุทธิ์นะครับ คนที่จิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆถ้าสร้างด้วยหัวใจก็ต้องถวายด้วยหัวใจนะครับ
ไม่มีบรรยัติไว้เลยในพระพุทธศาสนาว่าจะเอาเงินไปทำนู่นทำนี่ให้พระสงฆ์
ทีนี้ขอเคลียร์ตรงนี้หน่อยติบอกอันนี้ต้องเคลียร์ให้ชัดไปเลย
คืออากงบอกว่าทอดกระถิ่นเสร็จได้ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง บาทใช่ไหมแสน
บาทตั้งใจว่าจะเอาไปสร้างพระ
คือความจริงตามหลักเกณฑ์เนี่ยคือต้องให้วัดเขาจัดการ

เขาจะไปสร้างพระแต่สุดท้ายพอเป็นข่าวเนี่ยเขาเอามาคืน
แต่เจ้าอาวาสไม่รับก็เลยฝากแม่ครัวไว้
วันนี้สำนักพุทธเรียกเอาเงินทั้งสองกองมารวมกัน ค่ะ

แต่กองที่ฝากแม่ครัวเนี่ยมันหายไปไหนสองพันหก

คือแม่ครัวท่านบอกว่าหลังได้รับเงินแล้วเนี่ย

แล้วพอเขาเรียกให้เอาเงินมานับเนี่ย
เอามาให้กับเจ้าอาวาสมารวมกันใหม่เนี่ย
มันหายไปสองพันหกเนี่ยแม่
ยายก็ไม่รู้ว่ามันหายไปได้ยังไงเหมือนกัน
แต่ยายยืนยันว่าไม่ได้เอาไปนะ

เอาเป็นว่าทางอากงเขาก็เลยเอาเงินสดเนี่ย

ครบตามจำนวนยอดสุทธิที่ทอดกระถิ่นได้ในวันนั้น
ก็จะได้จบเรื่องไม่มีปัญหาอะไร
วันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันมันอาจจะนับขาดขาดเกินเกิน

มันอาจจะนับขาดนับเกินมันก็นึกว่ายอดนี้

ยายก็คงงงตั้งแต่ต้นแล้วมาฝากยายทำไม